ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นี่ก็เล่นเอาตะลึงกันเหมือนกันนะฮะไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอาชีพเขาคือพ่อค้าขายไก่หมุน เขาปลอมตัวเป็นทนาย
ไปรับว่าความรับดำเนินคดีให้กับผู้เสียหายในคดีต่างถึงขั้นขึ้นไปว่าความในศาล
แล้วชนะ อัยการ ในฝั่งของอัยการแล้วแล้วไปชนะเขาด้วยอะ คือไม่น่าเชื่อนะฮะนี่ฮะ นี่ อืม
ใส่ช่วงใส่ชุด อันนี้คือชุดทนายใช่ ไหม เนี่ยแล้วก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะ เป็นชุดครุยทนายค่ะ
โพสต์ติ๊กต๊อกอะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด คือความมาแตกก็คือมีผู้เสียหายรายล่าสุดเนี่ยเป็นผู้หญิง
เขาบอกเขาก็พยายามดูว่าเอ๊ะทำไมทนายคนนี้ มันดูแบบ บ่ายเบียงไปบ่ายเบียงมานู่นนี่นั่นเอาเลขทนายไปตรวจสอบแล้วชื่อมันไม่ตรง

เลขทนายเนี่ยชื่อจริงเขาเป็นผู้หญิงมาดูแล้วเป็นผู้ชาย
ค่ะเขาจะแอบอ้างตัวทนายมันต้องมีใบอนุญาตว่าความไงคะคนจะเป็นทนายความเขาเรียกว่าตัวทนาย
ไปเอาเลขคนอื่นเข้า มา แล้วใช้ภาพตัวเองชื่ออะไรตัวเองแต่ความจริงแล้วมันไม่ตรง เอา เลขคนอื่นมาใช้
นี่นะฮะ ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คือทนายตัวจริงนะฮะทนายประพจน์วงเกื้อนะครับโพสต์เอาไว้ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ทนายอาสาปรึกษาในกลุ่มฟรี โดยทนายอาชีพ โพสต์เตือนภัยกรณีพบชายคนหนึ่งแต่งชุดครุยอ้างตัวเป็นทนายความ นะผู้ชายคนนี้ที่อ้างตัวเป็นทนายความเนี่ยชื่อพรเทพ อ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะไปจับไปเจอ
ยังไงตอนนี้ถูกจับติดคุกไปแล้วนะครับ แต่นี่นายพรเทพคนนี้ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครไม่ได้ตรวจสอบกันดีๆเนี่ยก็หลงเชื่อว่าเขาคือทนายแน่ๆอย่างใน ติ๊กต็อก แต่ง
ตัวเป็นทนายความเสื้อผ้าหน้าผม บางภาพใส่ชุดคุยบางภาพใส่สูตรผูกไทย นี่เห็นไหมฮะ
บางทีไปถึงหน้าศาลไปในศาลไปเช็คอินแล้วก็
บางทีมาโรงพักสพเมืองพิศนุโลกเพราะทนายไม่อยู่ศาลก็อยู่โรงพัก
นี่นะฮะ อ่านี่เห็นไหมสิบปีบนเส้นทางนี้ มันไม่ง่ายเลย ผมเผ่าเรียบร้อยเห็นไหมฮะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบหมายเลขใบอนุญาตจากตัวทนายความ
ที่นายพรชัยคนนี้นะครับนายพรเทพคนนี้เนี่ยนะฮะเขาเคยโพสต์เอาไว้นะครับ
ไม่พบในทะเบียนสภาธนายความที่แจ้งเอาไว้เมื่อหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ขณะเดียวกันมีผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อนะครับแล้วก็ถูกนายพรเทพนะมาหลอกลวงนะครับ
เรียกเก็บเงินค่าปรึกษาคดีค่าทำคดีนะอีกหลายคน
บางคดีเนี่ย ถึงขั้นเคยขึ้นไปว่าความบนศาลก็มีนะฮะ
แพ้ก็มีชนะก็มีนะไอ้แพ้เนี่ยไม่เท่าไหร่ ไอ้ ชนะนี่แหละอืม
ชนะได้ยังไงเนี่ย อ่า ชายคนนี้เนี่ย
เป็นคนกำแพงเพชรนะครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นหลักฐานการพูดคุยต่างที่ผู้เสียหายเขาเก็บเอาไว้นะครับ
ซึ่งนายพรเทพตอนนี้ถูกจับได้แล้วนะครับหลังจากเกิดกรณีล่าสุดนะฮะ
ถูกจับได้แล้วไปเรียกเงินเขาสี่หมื่นแล้วคดีเขาไม่คืบเลยเขาเลยมาปรึกษาทนายประพฤติ
ทนายประพฤติก็เลยตรวจสอบให้แล้วพบว่าอ้าวเป็นทนายปลอม ถูกจับดำเนินคดีข้อหา
ปลอมแปลงคำพิพากษาศาลจังหวัดนะฮะ ซึ่งนายพรเทพให้การรับสารภาพ
แล้วก็ไม่มีเงินประกันตัว ก็เลยถูกฝากขังเข้าเรือนจำไประหว่างดำเนินคดี
นี่นะฮะ คดีล่าสุดเนี่ยไปปลอมแปลงคำพิพากษาเขาแล้วก็เอามาหลอกลวงทางผู้เสียหายเขานะครับ
ท่านผู้ชมคงสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมในข่าวที่เกิดขึ้นในวันสองวันนี้
เขาเรียกนายพรเทพว่าทนายไก่หมุนนะทั้งทั้งที่ชื่อพรเทพ คืออาชีพเดิมของเขาเนี่ย
ขายไก่หมุนนะฮะ แต่หลังเนี่ยมาเปลี่ยนตัว เป็นทนายปลอม
ไปรับทำคดีให้กับชาวบ้านเขาแต่ก็คือหลอกลวงเขานั่นแหละ
ล่าสุดทางสภาธนายความออกแถลงการนะครับหลังจากมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
สภาธนายความออกแถลงการนะครับกรณีนายพรเทพไม่มีชื่อตามทะเบียน
รับใบอนุญาตว่าความ โดยนายกสภาทนายความได้มอบอำนาจให้นายทะเบียน
ดำเนินคดีกับนายพรเทพในความผิดตามพรบทนายความ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วนะครับ
แล้วก็แจ้งไปยังผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อให้มาแจ้งเรื่องเพิ่มเติมได้
เพื่อดำเนินคดี ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ้า แล้วไปใช้เลขปลอม
ไปปลอมเอกสารปลอมเลขต่างนานาแล้วไปขึ้นว่าความได้ยังไง อืม
ทางสภาธนายความบอกว่า เนื่องจากทางศาลเนี่ยจะตรวจสอบใบอนุญาต
และใบแต่งตั้งทนายทีนี้นายพรเทพเองก็ไปปลอมแปลงมา ค่ะ
คือบางทีก็มันก็หลุดรอดไปได้ ก็เลยไปขึ้นว่าความขึ้นศาลกันได้
ปรากฏว่าผ่านการฝึกอบรมนะ
วิชาว่าความของสภาทนายความแล้วก็ไม่เคย ไม่ไม่เคยจดทะเบียน
รับใบอนุญาตให้เป็นทนายความครับที่ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะ
เบื้องต้นเท่าที่ทางปฏิบัติทุกวันนะเวลาทนายความแต่งตั้งนะเข้าไปเข้าไปเป็นทนายในคดีเนี่ย
จะแนบสำเนาใบอนุญาตให้เป็นทนายความพร้อมกับใบแต่งทนายความเข้าไป
เจ้าหน้าที่ศาลกับศาลจะดูเพียงเท่านั้นนะครับในในเบื้องต้นเป็นเช่นนั้นนะครับ
เรื่องอาชีพเป็นอาชีพอะไรนะในในในในข้อเท็จจริงไม่ปรากฏ
ในสารบบของทนายความไม่ปรากฏเลยครับ
มันเป็นการคล้ายเป็นการเหมือนกับปลอมบัตรประชาชน
เขาปลอมข้างนอกไม่ได้ปลอมข้างในนะฮะ
สภาทนายความหรือเจ้าหน้าที่ของเราไม่ได้เกี่ยวเลย
เป็นการไปปลอมข้างนอกนะ ซึ่งเราไม่รู้เรื่องเจ้าหน้าที่ไม่รู้เรื่องนะครับ
บางทีพอทำเป็นสำเนาปลอมมาเหมือนมีคนปลอมบัตรประชาชนมา
แล้วก็ทำสำเนามาให้เราเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงไม่จริง
แต่บางคนก็บอกโอ้โหขึ้นศาลอย่างนี้ ดำเนินคดีหรือว่าไปทางตำรวจแบบนี้เนี่ย

ทนายปลอมทนายเก๊ขึ้นศาลว่าความเนี่ยนะหลายคดีเนี่ยนะชนะคดีด้วยเนี่ยนะ

แล้วคือถ้าฟังจากทางที่สภาธนายความบอกบางทีพอ ทำสำนวนคดีไปแล้วใบแต่งตั้งทนายความไป
มันก็เป็นสำเนาไปเป็นเอกสารไป

ก็แต่ว่าเขาไม่ได้ไปตรวจสอบลึกว่าเอ๊ะใบจริงใบปลอมใช่ตัวจริงหรือเปล่า
มันก็เลยกลายเป็นว่าพรเทพก็เลย ไปเป็นทนายขึ้นลงขึ้นศาลได้ไง

ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็มีผู้เสียหายติดต่อเข้ามาเพิ่มขึ้นแล้วนะครับที่สภาทนายความนะครับ
เพื่อให้เอาผิดกับนายพรเทพมาจากหลายพื้นที่ด้วยนะ
ไม่ใช่ที่เกิดเหตุแค่กำแพงเพชรนะฮะ
ตอนนี้ภาคเหนือก็มีภาคอีสานก็มี
พรุ่งนี้สภาธนายความจะส่งตัวแทนไปแจ้งความเอาผิดกับนายพรเทพเพิ่มเติมที่สภ.เมืองกำแพงเพชรนะครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
แล้วก็เป็นประเด็นที่ทนายความวิชาชีพจริงหลายท่านก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
แล้วแบบนี้จะยังไงคะคดีก่อนหน้านี้ ที่ทนายไก่หมุนคนนี้ขึ้นว่าความให้ ทั้งที่แพ้ทั้งที่ชนะมันจะส่งผลอะไรกับคดีหรือเปล่าล่ะ นั่นน่ะสิ เออ
เพราะนี่คือทนายเก๊ทนายปลอมนะต้องไปลื้อคดีใหม่ไหม
คือไม่ใช่ว่าแพ้แล้วไม่ใช่ว่าแพ้แล้วแบบก็แพ้ก็ไม่เป็นไรนะเกิดคนที่เขาแพ้ความจริงเขาควรจะชนะ
แล้วยังไงต้องต้องลื้อใหม่หรือเปล่าหรือมันจะยังไงมันเป็นเรื่องใหญ่ในแวดวงโอ้โหทนายความมากเลยอะค่ะ
ทีมข่าวของเราเลยไปคุยกับผู้เสียหายนะคะที่ทำให้เรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาคุณอ๋อมแอ๋ม
เธอบอกว่าเธอจะฟ้องคนคนหนึ่งคดีหมิ่นประมาท ก็เลยว่าจ้างนายพรเทพหรือทนายไก่หมุนคนนี้ ให้ช่วยว่าความให้ ครับ อืม
เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านไปสักระยะหนึ่ง คุณอ๋อมแอมบอกว่าเอ๊ะมันผิดปกติงานไม่คืบหน้าเลยถูกเลื่อนถูกเลื่อนตลอด
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เสียหายโอนเงินให้นายพรเทพหมื่นหนึ่งเป็นค่าจ้าง เริ่มต้นคือหมื่นหนึ่งแล้วก็โอนต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ ครับ
ตามที่นายพรเทพขอ ก็เป็นเงินสัก สี่หมื่นสองพัน บาทได้

นายพรเทพแจ้งเลขคดีไปให้บอกให้เธอไปขึ้นศาลนะ ที่จังหวัดชลบุรีครับ
ช่วงนี้แหละที่คุณอ๋อมแอ๋มบอกว่า

คงเหมือนกับทำเป็นว่าตัวเองทำคดีหลายเรื่อง
ส่งเลขคดีไปผิดคดีเดี๋ยวส่งเลขคดีไปให้ใหม่

โอนให้ก็เพราะว่าอยากจะคุยกับนายพรเทพเพิ่มเติม

อยากจะคุยด้วยเพราะว่าอยากจะจับนายพรเทพให้ได้ว่าเป็นทนายปลอม

เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะนายพรเทพคงจะรู้ตัวว่าเธอเริ่มเอกใจ
เริ่มรู้ว่านี่คือทนายปลอม
ติดต่อไปขอคืนเงินเลยนะ

เดี๋ยวผมคืนเงินให้คุณอ๋อมแอ๋มหมดเลย
แต่ผ่อนเป็นงวดๆนะงวดละห้าพันผมไม่มีเวลาไปว่าความให้แล้วนะ คดีผมเยอะมากอ้างแบบนี้ค่ะ แล้วโอนเงินคืนให้จริงนะคุณผู้ชม โอนคืนไปสามงวดงวดละห้าพันครับ

ตัวผู้เสียหายเขาได้รับผลการตรวจสอบจากสภาธนายความค่ะ
คือระหว่างนั้นเธอส่งเรื่องไปตรวจสอบที่สภาธนายความว่าพรเทพเป็นทนายความจริงไหม
แล้วเธอได้ผลออกมาจริงว่าโอ๊ยนี่มันเก๊นี่ทนายปลอมนี่
เธอเลยตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
นายพรเทพติดต่อมาว่าถอนแจ้งความเหอะเดี๋ยวโอนเงินที่เหลือคืนให้พร้อมดอกเบี้ย
เธอไม่ยอมค่ะเธอไม่เธอไม่ยอมอะยังไงเธอก็จะเอาเรื่องเพราะกลัวว่าจะไปหลอกคนอื่นอีกไงคะ
ตลอดระยะเวลาการพูดคุยกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงตอนนี้
ตัวผู้เสียหายบอกว่าเอาจริงนะไม่เคยเจอในพรเทพตัวเป็นเลยอะ

ไม่เคยเจอเลย ก็คุยกันโทรศัพท์ส่งข้อความโอนเงินกันไม่เคยเจอตัวจริง
ตอนนั้นไม่ไม่ไม่ได้เอกใจเลยค่ะเพราะว่าคือคือแบบในในส่วนเราเราก็ดูจากจาก
โปรไฟล์ที่เขาลงแล้วก็สถานที่ที่เขาไป
แล้วก็ การที่เขาโพสต์อะไรต่างมันมันชี้ผงให้เขาว่าเป็นทนาย
แล้วคำพูดเขานี่ก็คือแบบเป๊ะทุกอย่างในเรื่องกฎหมายค่ะ
คือเวลานัดเขาก็จะบ่ายเบียง บ่ายเบียง จะคาดกันตลอด
ตัวผู้เสียหายก็บอกว่าแต่นายพรเทพทนายความปลอมคนนี้เนี่ยนะคะ
ชอบอ้างความใจบุญก็เปิดรับบริจาคด้วยนะ
เปิดรับบริจาคช่วยเหลือเด็กยากไร้อ้างว่าจะนำเงินรับบริจาคที่ได้มาเนี่ย
ไปช่วยเหลือโรงเรียนแห่งหนึ่งจัดซื้ออุปกรณ์การกีฬาให้ด้วย
ตรงนี้ก็เลยงงว่าที่เปิดรับบริจาคเอาเงินไปช่วยเหลือเขาจริงหรือเปล่า
คือทางคุณหน่อมแอ๋มบอกว่าก็ดูจากโปรไฟล์นี่แหละ

ทนายประพฤติเขาก็เลยช่วยตรวจสอบให้อีกทางหนึ่งแล้วก็ความแตกจับได้เนี่ย
ก็เลยโพสต์แจ้งข่าวกันก็เลยทราบเรื่องกันขึ้นมานะครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายพรเทพ
นี่บ้านหลังนี้นะฮะ อยู่ที่หมู่หก ตำบลคนทีอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วดูสิฮะ ที่บ้านนี่เปิดเป็นสำนักงานทนายความนะครับ
มีประตูกระจกแบบนี้เห็นไหมฮะ แต่ภาพมุมแคบมันใช่
ภาพมุมกว้างมันเป็นแบบนี้พี่อุ๋ย แต่มุมกว้างแบบนี้นี่ มีโลโก้นี่มีสัญลักษณ์
มุมแคบถ้าเห็นแค่กรอบประตูก็ดูน่าเชื่อว่าเป็นสำนักงานทนายความ
มุมแคบแบบเนี้ย รับว่าความทั่วราชอาณาจักรเลยนะ ค่ะ
คือใครผ่านไปผ่านมาก็คิดว่าอ๋อทนายความ นี่เห็นไหม อืม
ทำประตูกระจกแบบนี้เลยนะครับ ทางเข้าก็มีผ้าม่านเก่าเก่าคลุมปิดอยู่นะ
คือมันเงียบเหงาเขาก็คงจะทำของเขาขึ้นมาเป็นแบบเหมือนหน้าร้านอะ
ค่ะ เอาไว้หลอกลวงคนนะฮะ ส่วนด้านในเนี่ยมีเสื้อกั๊กสีดำ
นี่ฮะติดโลโก้สภาทนายความด้วยนะ เห็นไหม นี่มีโลโก้สภาทนายความด้วย
แขวนอยู่ที่โต๊ะทำงานแล้วก็นี่ฮะมีเตียงผ้าใบอยู่ด้วยนี่เห็นไหม
มุมห้องมีรูปนายพรเทพถ่ายภาพในภาพชุดคุยทนายความ
แขวนอยู่ด้วย โอ้โห ถามว่าที่บ้านอยู่กับใคร
มีคุณแม่นะฮะคุณแม่อายุหกสิบปีนะครับ แล้วก็มีลูกสาวของนายพรเทพ
สองคนอายุแปดขวบกับเจ็ดขวบ นี่ดูสิ แต่เด็กกับคุณแม่เขาไม่เกี่ยว
ครอบครัวที่เขาไม่รู้เรื่องพี่อุ๋ยจริงทั้งคุณแม่ทั้งลูก
เขาไม่ได้รู้เรื่องด้วย คือแม่บอกว่า แม่ก็ ก็เห็นว่าลูกชายทำงาน
เป็นทนายความนั่นแหละแต่ไม่รู้หรอกว่าคือทนายเก๊
ส่วนลูกชายเนี่ยถามว่าเป็นคนยังไงก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว นี่แม่บอกร้องไห้เลยพอรู้ข่าวเนี่ย
แล้วจะทำยังไงทีนี้แม่เองก็พิการ นะแล้วลูกสาวของพรเทพ
อีกสองคนนะ จะทำยังไงล่ะทีนี้
แต่ลูกเขาเรียนจบทนายมาแต่ส่วนอื่นส่วนต่างๆนะแม่ไม่รู้เพราะ ไม่ค่อยได้คุยกัน เขามีเรื่องอะไรเขาก็ไม่คุยให้ฟังแม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเดินก็เดินไม่ได้อยากจะส่งลูกขึ้นรถก็ส่งไม่ได้หมดปัญญา
คือแม่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพรเทพลูกชายเนี่ย ขายไก่หมุนจริง
เคยมีอาชีพขายไก่หมุน นะแต่ช่วงปีสองปีหลังเนี่ย ค่ะ
เขาเลิกขายไก่หมุนแล้วแม่บอกเท่าที่เห็นก็ก็เหมือนกับเขาทำงานทนายความ
แม่ก็คิดว่าเออเลิกขายไก่หมุนมาเป็นทนายความ
ทุกผู้ชมครับเราตรวจสอบเนี่ยพบว่านายพรเทพเคยถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกนะฮะ
นี่ไปสพเมืองพิศนุโลก พาผู้เสียหายไปแจ้งความ
ไปเรื่องคดีความ นะผู้สื่อข่าวของเราที่พิศนุโลกก็เลย
ไปที่โรงพักที่สพเมืองพิศนุโลกหน่อย นี่นะฮะเห็นไหม
เคยไปสารพิศนุโลกด้วย ตำรวจบอกใช่ คนที่ตกเป็นข่าวเนี่ย
นายไก่หมุนเนี่ยเคยมาจริงมาติดต่อเรื่องคดีในฐานะทนายความนี่แหละ
เมื่อสองสัปดาห์ก่อนนี่เองนะฮะ ทีนี้ท่านคงจะติดใจสงสัยว่าเอาละ
ไอ้ปลอมมันก็คงปลอมกันได้หลอกลวงกันได้นะจะปลอมเอกสารให้เนียนกริบนะ
ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กติ๊กต๊อกโปรไฟล์ให้ดูน่าเชื่อถือ
แต่ไอ้เวลาไปคุยกับพนักงานสอบสวน ไปคุยกับเหยื่อที่จะหลอกเขานะ
หรือไปขึ้นศาลไปว่าความในศาลอะ ใช่เวลาทำเอกสารร่างคำฟ้องอะไรต่าง
คุณทำได้ยังไงอะ มันต้องมีภาษากฎหมายใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
ใช่แล้วก็จะมีแบบฟอร์มเรื่องของขั้นตอนการขึ้นศาลไม่ง่ายนะ
คุณเข็มมาสอนนี่เรียนด้านนี้มาเลยคุณพ่อก็เป็นทนายความใช่ไหม
ใช่น้องสาวไม่เป็นอายการคุณพ่อเป็นทนายไม่ง่ายนะพี่อุ๋ยการจะสอบตัวทนาย
หรือแบบไปว่าความได้อะ แล้วไปยืนอยู่ในห้องพิจารณาคดี
แล้วไปว่าความกับเขาแล้วก็เออมีทั้งแพ้ทั้งชนะ
ท่านผู้ชมครับนายพรเทพเนี่ยเขาจบปริญญาตรีนิติศาสตร์นะฮะ
นี่จากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในนครสวรรค์จบเมื่อปี๕๔
แล้วไปฝึกงานในสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งนะแต่ฝึกเมื่อตั้งแต่สิบปีที่แล้วอะ
แต่ความจริงถ้าจะเป็นทนายจริงต้องไปต่อใช่ไหมคือไม่ใช่จบแค่นิติศาสตร์ของ
ต้องไปสอบค่ะสอบใบอนุญาตว่าความก็จะได้ใบอนุญาตว่าความมาก็คือตัวทนาย
ถ้าคุณได้ตรงนี้มาเนี่ยคุณก็ว่าความได้เพราะคุณจบนิติศาสตร์นี่
จบปริญญาตรีนิติศาสตร์ แต่มันต้องเป็นเส้นทางที่ไปต่อ ใช่ ใช่มันต้องไปต่อ
ไม่ใช่ว่าจบปริญญาตรีแล้วจะว่าความได้เลย เนี่ยเขาไปฝึกงานอยู่เมื่อสิบปีที่แล้ว
แล้วสงสัยจะไปต่อไม่ได้ไม่สำเร็จหรือยังไงก็ไม่รู้ คือมันต้องไปสอบต้องสอบ
เขาเลยไปขายไก่หมุน ขายไปขายมา เนี่ยอยู่ดีกลายมาเป็นทนายความ
ทั้งทั้งที่ไม่ได้มีตัวทนายว่าความไม่ได้ยังทำอาชีพทนายความไม่ได้
นี่นะฮะ แล้วตัวเองก็มีประวัติคดีทำร้ายร่างกายที่ติดตัวอยู่ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เราคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านหงทอง บ้านของนายพรเทพเนี่ย
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ย คือทุกคนในชุมชนในหมู่บ้าน ก็คิดว่าพรเทพเป็นทนายนะ

ก็เห็นเขามีสำนักงานทนายความอยู่ที่บ้านอะ แล้วก็ดูเวลาคุยก็มีความรู้ทางด้านกฎหมายดี
ที่ผ่านมาถ้าถามว่าเป็นคนยังไงก็ดูเป็นคนดีคนหนึ่ง ก็เพิ่งมารู้กันเหมือนกัน
ว่าเอ้านี่ทนายปลอม

สุดนะฮะ ทางอบตที่กำแพงเพชรแล้วก็พมของพื้นที่ ก็ต้องมาดูแลครอบครัวด้วยนะครับ
เพราะว่าแม่ของนายพรเทพก็พิการ ไหนจะมีลูกของนายพรเทพอีกสองคนเนี่ยเจ็ดขวบกับแปดขวบ
จะกินอยู่ยังไงใช่ไหมโอ้โหนี่มันไม่ได้ลำบากแค่ตัวคนเดียวนะฮะ

หลอกเขาได้แค่ไม่กี่ปีเองเห็นไหมสุดท้ายความแตกก็เรื่องใหญ่เลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นายพรเทพเนี่ยเคยโพสต์ภาพเซลฟี่
ในรูปที่นั่งรถไปกับผู้ชายคนนึง
ซึ่งเขาเป็นทนายความจริงนะฮะ
ชื่อทนายวัชลพลยานเครือนะครับ
ทางทนายวัชรพลเนี่ยออกมาชี้แจงบอกว่า
นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพรเทพเนี่ยเขาเป็นทนายเก๊
ที่ผ่านมาเคยเจอกันอะไรกันเนี่ยดูไม่ออกเลยว่านี่ทนายเก๊
แต่ถามว่าอพรเทพเนี่ยเขาทำงานแบบไหนอะไรยังไง
คือเขาจะรับรับงานลักษณะเหมือนเป็น

คือพอมีคนมาว่าความอย่างกรณีน้องอ๋อมแอ๋มเนี่ย
ความแตกก่อนใช่ไหม แต่กรณีก่อนหน้านี้เนี่ย ค่ะ
มันจะมีอย่างเช่นถ้าคดีนี้ไปรับเขามารับทำคดีให้
สมมุติหนึ่งแสน อ่าแต่ตัวเองก็ ค่ะ
ไม่ได้ทำจริงแล้วก็ไปจ้างทนายคนอื่นต่อ ตัวเองก็อาจจะหัก
หัวคิว ค่ะ ค่ะ เอาหัวคิวไป อ่าเหมือนเป็นนายหน้า อ่านี่ฮะ
เอาทนายคนอื่นเอามารับทำคดีนี้ไหม ผมให้
หกหมื่น สี่หมื่นพรเทพก็เก็บไว้นี่เป็นอย่างนี้
แต่บางคดีเนี่ย ไม่รู้ไม่มีใครทำหรืออยากจะได้
เงินเต็มหรือเงินมันน้อยหรืออะไรยังไงก็เลย ว่าความ เอง ว่าความ เอง
แต่กรณีน้องอ๋อมแอ๋มเนี่ยเอาเขาสี่หมื่น แล้วคดีมันไม่คืบ ค่ะ
น้องอ๋อมแอ๋มเลยขอตรวจเลขคดีพอตรวจเลขคดีตรวจไปตรวจมา
เอ้าไม่ตรงอะไรเลยไปปรึกษาทนายตัวจริงคือทนายประพฤติวงเกื้อ
แล้วความก็แตก อืมทีนี้ค่ะทนายตัวจริงเขาจะว่ายังไงบ้าง
ทนายชื่อดังเขามีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เราได้คุยกับทนายอนัญชัยนะคะทนายอนัญชัยชายเดชบอกว่าทนายเก๊
เคยมี นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ครับ
มันเคยมีมีบ้างแหละแต่มันไม่ได้เป็นข่าวเท่านั้น
สิ่งที่เป็นปัญหาคือกระบวนการพิจารณาที่เสร็จสิ้นแล้ว
มันได้รับ ความเสียหายจากกรณีทนายเก๊หรือทนายปลอมนะเออ
ก็เนี่ยเหมือนที่คุณผู้ชมถามมาไงพี่อุ๋ยว่าอ้าวแล้วที่เขาว่าความไปแล้วอะ
ทนายอนัญชัยบอกว่าศาลอาจจะต้องวินิจฉัยใหม่เลยมั้งเนี่ย
คดีที่เขาขึ้นสารว่าความไว้ทนายปลอมทนายเก๊อะ

ต้องไปดูเลยแหละว่ามีกี่คดีอะ ค่ะ
คือเมื่อคุณไม่ได้เป็นทนายความแล้วคุณมาว่าความเนี่ย
ปัญหามันก็เกิดขึ้นมาว่าการดำเนินกระบวนพิจารณาเนี่ย
ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ไง นี่แหละมันจะทำยังไง
ก็ต้องให้ศาลเป็นคนวินิจฉัยแหละ
ทนายเดชากิติวิทยานันท์ค่ะเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์บอกว่า
กรณีนี้ต้องเรียกว่าเป็นมิจฉาชีพนะ
เพราะว่ามีบทลงโทษตามกฎหมายหลายข้อหาเลย
สวมชุดว่าความปลอมเอกสารว่าความปลอมตัวทนาย
ปลอมเอกสารราชการหรือคำพิพากษาของศาล
ช่อกงก็คือเรื่องเงินค่าปรึกษากฎหมายค่ะ
ไหนจะโพสต์หลอกลวงว่าตัวเองเป็นทนายผิดพรบคอม
และที่มันชัดมากที่สุดคือ ผิดละเมิดอำนาจศาลด้วยนะคะ
แต่ละโทษต่างกรรมต่างวาระคือถ้ากระทำความผิดหลายท้องที่
ก็ต้องคูณท้องที่กันเข้าไปอะค่ะ
ทนายเดชาบอกว่าในส่วนคดีที่ทนายไก่หมุนเคยว่าความชนะ
เป็นคดียักยอกทรัพย์ สารจังหวัดกำแพงเพชร มันสิ้นสุดไปแล้ว
ก็ต้องขึ้นอยู่กับอำนาจศาลและคู่ความในคดีจะร้องเรียนไหม
จะร้องเรียนให้มีการรื้อคดีหรือทบทวนคดีไหม ครับ
แต่คดีที่อยู่ระหว่างการฟ้องร้องก็ต้องหาทนายใหม่
ทนายความที่ถูกต้องเข้าไปทำหน้าที่แทน
ทีนี้ค่ะ ถ้าถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าทนายความที่เราว่าจ้าง
ทนายจริงหรือทนายปลอม ก็มีคำแนะนำมาแบบนี้นะคะ อืม
การตรวจสอบความเป็นทนายความเนี่ยค่ะเจ็ดขั้นตอนค่ะ
ไปสภาธนายความ กรอกเอกสารยื่นขอตรวจสอบทนายความ
ใส่รายละเอียดชื่อนามสกุลเลขตัวทนายความ
ระบุวัตถุประสงค์ที่ต้องการตรวจสอบ
พอสภาธนายความรับเรื่องเอาไว้ก็จะมีการแจ้งผลการตรวจสอบ
ไปที่ผู้ยื่นคำร้อง ให้มารับผลการตรวจสอบครับ
ขั้นตอนนี้ก็คือผู้เสียหายคุณอ๋อมแอ๋มทำตามขั้นตอนนี้เลย
ไปถามทางสภาธนายความเอาเลขตัวทนายของทนายไก่หมุนไปตรวจสอบ

อันนี้คือขั้นแรกลำดับแรกสุดเลยใช่ไหม
เราต้องการทนายความสักคนนึง ไปเจอใครก็แล้วแต่เนี่ย ค่ะ
ถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็ถามสภาธนายความหน่อย

มีชื่อนี้นามสกุลนี้เลขที่นี้มันตรงกันไหม

ไม่งั้นหลุดขึ้นไปถึง ขึ้นส่งขึ้นศาลนี่ เรียบร้อยเลย